ตามความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งครับ
กรณีของน้องเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ปัตตานี
ที่เป็นข่าวตอนแรกเผยแพร่ไปในโซเชียลอะ ค่ะ
บอกว่าถูกทำร้ายซะจนโอ้โหต้องเข้าโรงพยาบาล

แล้วทีนี้คนที่ถูกขโมยเงินเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาผสมโรงด้วย

ข้อเท็จจริงนี่ก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ
ตกลงผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่เกี่ยว

แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเด็กก็จักรยานยนต์คว่ำด้วย
ก็เลยมีแผลเยอะเข้าโรงพยาบาล

นายแจ๊มามะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตมลพิเทน
อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาว่า
ร่วมลงมือทุบตีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ที่ไปขโมยเงินของชาวบ้าน
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสพทุ่งยางแดง
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าอุบัยอาแวร์
โดยยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่มีพฤติกรรมดังกล่าว

ก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเขาได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะว่าถูกนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียล
ก็เลยมาแจ้งข้อกล่าวหาเอาผิดคดีหมินประมาท
แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้หลังจากมีผู้เสียหายมาแจ้ง
ว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้ บุกเข้าไปขโมยเงินหนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
ในกระเป๋าที่วางไว้ในบ้านพัก ซึ่งบ้านอยู่ในระแวกเดียวกับบ้านของเด็กหญิงที่ถูกกล่าวหานะฮะ
ก็เลยนำตัวเด็กมาสอบถามตอนแรกเด็กปฏิเสธ
แต่ก็มายอมรับตอนหลังว่าเข้าไปขโมยเงินเขาจริง
หลังจากนั้นก็เลยพาตัวเด็กไปค้นหาของกลางนะครับ
ที่เด็กอ้างว่านำไปซุกซ่อนเอาไว้
ทีนี้พอหาไปตั้งหลายจุดก็ไม่เจอสักทีแล้วเด็กก็บอกว่าจำไม่ได้
ญาติของผู้เสียหายที่ถูกขโมยเงินก็เลยบันดาลโทษะ
ทุบตีแล้วก็ใช้สายยางตีด้วยจนมีบาดแผลฟกช้ำ
แต่ผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าตัวของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายอะไรเด็กเลย
มาแจ้งความเรื่องที่ที่เด็กลงเฟซ

เลยเนี่ย เราไม่รู้จักเขา
ที่ข่าวหาว่าผมทำร้ายเด็ก
เดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งความให้ แจ้งความ
พรบ คอมพิวเตอร์
แต่ก็ยืนยันตอนนี้ว่าตัวเองยังไง
ยืนยันว่าผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้เด็กไม่ได้ตีเด็ก
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างกับเด็ก
เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกเป็นสองกรณีแล้วนะครับ
กรณีที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
คนที่ลงเฟซแล้วก็ไปกล่าวหาทำให้ผู้ใหญ่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าได้ออกหมายเรียกให้เจ้าของเฟซบุ๊คที่เผยแพร่ข้อความ

มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
หากออกหมายเรียกสองครั้งยังไม่มาก็ต้องออกหมายจับ
ส่วนเรื่องคดีของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ถูกทำร้ายนะครับ

กันนกานนท์ภูมิกับการสพทุ่งยางแดงบอกว่า
ได้สอบถามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้ว
ฝ่ายของเด็กหญิงยอมรับว่าขโมยเงินเข้าไปจริง
ส่วนเรื่องบาดแผลได้สอบถามแพทย์แล้วพบว่า
มีรอยฟกช้ำจากการถูกทุบตีแล้วก็สายยางตี
แล้วก็มีรอยบาดแผลจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์คว่ำด้วย
ก็เลยทำให้บาดแผลที่แพทย์ระบุมาเนี่ยขัดแย้งกับข้อมูลของทางเพจ
ที่ไปลงว่าบาดแผลทั้งหมดมาจากการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นฝ่ายของเจ้าของเงินกับญาติซึ่งถูกยอมรับว่าทำร้ายเด็กจริง
ใช้มือตีเด็กกับสายยางตีเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีนะ
ส่วนฝ่ายเด็กก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะครับ
ซึ่งยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตอนนี้ก็ต้องแยกคดีเป็นส่วนกันไป ค่ะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเอามือตีใช่ไหมแล้วก็เอาสายยางตีด้วยอย่างนี้